สามีคุณจะมีกิ๊กอยากจะระบายหน้าจอค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเรื่องที่เราจะเมาส์อย่างที่บอกไป
เมื่อบ่ายนี้นะคะโอ้โหไม่รู้ว่าเป็นกระแสเมียสองพันสิบแปดหรือเปล่า
ความทีมเมียหลวงอยู่กันไม่สุขแล้วแหละ

เป็นข้อความที่คุณเป้ยเนี่ยแคปมาลงไอจีของตัวเองนะคะ

คนมีลูกมีเมียแล้วบาปนะคะน้องไม่คุ้มหรอกค่ะ

กับสามีเขาที่เขาเป็นคนในสังคมที่รู้จักน้องจะโดนประนามเอานะคะ
สังคมรับเรื่องแบบนี้ไม่ได้เขาท้องอยู่ด้วย
คู่กรณีซึ่งคุณผู้ชมคะดูในภาพวงกลมนี่ค่ะ

เขาก็ไม่ได้เบลอนะเขาลงมาแบบนี้เขาก็ไม่ได้
หนูชื่นชอบกับพี่กับพี่เป้ยมากมันไม่มีอะไรเลยค่ะ
แล้วหนูก็จะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก

มีเขาเพื่ออะไรอยากจะมีสามีคนเดียวกับเขาเหรอ น้องคะพี่กำลังจะคลอดลูก
เดือนหน้าถ้าให้ดีเนี่ยค่ะถ้า
ค่ะคุณผู้ชมคนก็ไปตามสืบเลยนะคะซึ่งเราสืบรู้แหละ
แต่ว่ามันจะหมินประมาทได้ว่าคู่กรณีคนที่ไปแย่งสามีเขาเนี่ยเป็นใคร
ปล่อยไปค่ะแต่เราจะมาดูประเด็นกำลังใจจากเมียสองพันสิบแปดค่ะ
โอ้โหส่งมาท่วมเลยค่ะอันนี้เป็นภาพตอนที่
คุณป๊อปเคยเขาเรียกอะไรเคยมีข่าวนอกใจครั้งแรกเมื่อปีก่อนนะ
พูดตรงไม่ได้ว่าคุณป๊อปดิฉันก็รู้จักแต่หมายความว่าตบมือข้างเดียวไม่ดัง

หลังจากนั้นค่ะพอโพสต์ปุ๊บค่ะเพื่อนก็มาโอ้โหเฮกันลั่นค่ะ
คือมาให้กำลังใจคุณเป้ยไม่ว่าจะเป็นคุณเมพิชชนาธิ์ค่ะ

ขณะที่เพื่อนในวงการก็ตบเท้ามาโอ้โหเพียบเลยนะคะ
นางเอกเมีย สองพันสิบแปด คุณบีน้ำทิพย์ตัวจริง
อรุณาบอกว่ากอดนะกำลังใจเพียบคุณแม่สุดสวยทรงพลังค่ะ
นิงปณิตาก็มาค่ะเป็นแฮสแท็กเลยค่ะ
เมียหลวงยืนหนึ่งส่วนคุณแม่คนสวยคุณแอฟพิธีกรของเรานะคะก็บอกว่า
เพื่อลูกทั้งสองเป้ยทำได้ค่ะ
เอพรทิพย์โพสต์ว่าอย่าทำคนท้องคนไส้เป็นกำลังใจให้เพื่อนเพื่อนกอดกอดนะ
เจ้าสาวป้ายแดงคุณนุ่มลักษณะคนนี้แรงมากนะคะ

เป็นกำลังใจให้นะคะจัดการมันพวกชะนีคัน

จะทำให้เป้ยผ่านมันไปได้เข้มแข็งถึงที่สุดนะคะ
นี่แค่บางส่วนค่ะเพราะว่าคนโอ้โหเข้ามาเพียบเลยนะคะ
คือเรื่องแบบนี้เอาจริงชาวบ้านชาวช่องร้านตลาดทุกคนแหละ
อยากรู้แล้วก็ชอบแต่ไม่ได้อยากให้เกิดกับใครนะ
แต่ชอบว่าทำไมจะต้องมายุ่งกับสามีคนอื่น
เพราะฉะนั้นที่ชอบนี่คือจะต้องช่วยกันขุดนะ
ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครและ

แล้วก็มีคนไปสืบค้นรู้ชื่อจริงรู้อาชีพรู้หมดแล้วนะคะ

สามีของเพื่อนดิฉันคุณเป้ยก็รุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ
ขึ้นไม่ได้นะคะยืนหนึ่งมากเรื่องเมียเนี่ยค่ะ

คุณต๊อปก็เคลียร์ไปค่ะเขาจะคลอดแล้ว
จริงเนาะคุณเป้ยเธอก็กำลังจะคลอดอะ
อารมณ์ความเป็นแม่มันหลายอย่างด้วยนะคะ ค่ะอีกหนึ่งเรื่อง

อันนี้ดิฉันโอ้โหสั่นคลอนเหลือเกินกลัวใจมาก

เมื่อวานนี้นะคะไทยรัฐออนไลน์เปิดประเด็น
ใครกันผู้ประกาศข่าวช่องดังเมียน้อยนักการเมืองซุกผัวชาวบ้านสี่ปี เออแล้วคือ
ขึ้นต้นมาบอกว่าเป็นผู้ประกาศสาวสวยคือดิฉันก็สวยดิฉันว่า

เพราะเขาบอกว่านักการเมืองใช่ไหม ใช่ดิฉัน
ดิฉันไม่รู้จักนักการเมืองเลยสักคนหนึ่ง
ว่ากันว่าผู้ประกาศสาวสวยนี่นะคะมีความสัมพันธ์กับอดีตนักการเมืองวัยกลาง
คนวงเล็บว่ามีลูกมีเมียอยู่แล้ว
น่าชื่นอกตรมสุดเห็นแต่จะเป็นเมียหลวงที่ยืนหนึ่งอยู่นั่นแหละค่ะ
คือเป็นได้แค่เมียออกข่าวเชิดหน้าชูตาในสังคม
แต่ความเป็นจริงเขาบอกว่าคุณสามีกลับไปหลงภรรยาน้อย
หลงเมียน้อยเนี่ยเปย์ทั้งบ้านทั้งรถหรูสืบไปสืบมาบอกว่า
เมียน้อยรายนี้นะคะอดีตรู้จักมักจีสนิทสนมกันกับเมียหลวง

รู้อยู่เต็มอกว่าฝ่ายชายมีภรรยาและลูกตั้งสามคน
ก็ยังเข้าไปยุ่งจนเรื่องมันก็แดงขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะคะ
สัญชาติยานนักข่าวของพวกเราเราก็ไปสืบค้นกันมานะคะ
บางคนบอกว่าเป็นวิกสนามเป้าตัดไปนะคะไม่ใช่นะคะ
ก็มีเขาเรียกอะไรคนเข้าข่ายนะคะก็น่าจะเป็น
เขาบอกว่าพิกัดเช็คอินเอาเป็นว่าไม่ใช่แถววิภาวดีที่เราอยู่
เรารอดนะคะก็น่าจะเป็นทางฝั่งพระรามหก

แล้วก็ทางอีกฝั่งหนึ่งก็บางนา

ไม่รู้นะคะคือเรารู้แต่เราพูดไม่ได้

เป็นว่าสุดท้ายที่สุดแล้วอย่าไปแย่งเขาดีกว่าคุณผู้ชม
ก็ศาสนาพุทธนะคะสอนผิดสินข้อสามผิดลูกผิดเมียเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
บาปกรรมชาติหน้าคุณจะอภับรัก

ไม่ต้องแช่งเขาเดี๋ยวเขาก็ไปได้รับผลบุญผลกรรมของ